การประหารชีวิตนักการศาสนาชาวชีอะหยองอย่างเชคนิมอันนีนะครับ
เหตุการณ์ในครั้งนี้ถือว่าเป็นการสร้างแรงกระเพื่อมกระทบต่อความสัมพันธ์ของซาอุดิอาระเบียและอิหร่าน
ติดตามย้อนรอยประวัติของบุคคลสำคัญบุคคลนี้พร้อมกันครับ
นี่คือภาพการปราศัยของเชคเนมอันนีม
นักการศาสนาชั้นสูงจากนิกายชีอะในซาอุดีอาระเบียขณะที่มีชีวิตอยู่
โดยการปราศัยครั้งนี้เชคนิมอันนิมกำลังพูดถึงรัฐบาลซาอุดีอาระเบีย
ที่ริดรอนสิทธิมนุษยชนของคนในประเทศ
และเลือกที่จะโจมตีเขามากกว่าที่จะโจมตีประเทศอื่นที่เป็นศัตรู
รวมถึงปฏิเสธข้อกล่าวหาที่รัฐบาลซาอุดิอาระเบีย
ยัดเยียดว่าเขามีอิหร่านหนุนหลัง
โดยลีลาการปราศัยที่ดุเดือดถือว่าเป็นบุคลิกที่ชินตา
ตามฉายานักเทศฝีปากกล้า
ซึ่งมักจะวิพากษ์วิจารณ์ผู้นำระดับสูงของซาอุดีอาระเบีย
และออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตย
จนทำให้เชคนิมอันนิมต้องเผชิญกับข้อกล่าวหาต่อต้านรัฐบาลซาอุดีอาระเบีย
และถูกตัดสินจำคุกมาแล้วหลายครั้ง

สำหรับเชคนิมอานิมได้รับความเคารพ
และการนับถืออย่างมากในหมู่คนรุ่นใหม่ของซาอุดีอาระเบีย
หลังจากเขาได้ออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องความยุติธรรม
ให้กับชาวชีอะซึ่งเป็นคนส่วนน้อยในประเทศซาอุดีอาระเบีย
โดยเอกสารลับของสหรัฐที่วิกิลีกส์ออกมาเผยแพร่
ได้บรรยายถึงเชคนิมอันนิมว่า
เป็นบุคคลสำคัญที่มีบทบาทสำคัญทางการเมือง
และทรงอิทธิพลในหมู่คนหนุ่มสาว
ซึ่งการเคลื่อนไหวใหญ่ครั้งสุดท้ายของเชคนิมอานิม
คือการรับหน้าที่เป็นแกนนำสนับสนุนการเดินขบวน
ต่อต้านรัฐบาลซาอุดีอาระเบียเมื่อปี สองพัน
ก่อนจะถูกกองกำลังความมั่นคงของซาอุดีอาระเบีย
ใช้กำลังบุกจับกลุ่มในข้อหาก่อการร้ายและข้อหาปลุกระดม
ตลอดการจำคุกของเชคนิมอัมนีมได้มีข่าวลือมากมาย
เกี่ยวกับการถูกทรมานและการละเมิดสิทธิมนุษยชน
จนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม ปี สองพันห้า
ศาลซาอุดีอาระเบียได้สั่งประหารชีวิตเชคเนมอันนีม
ฐานขัดคำสั่งผู้นำและลุกขึ้นต่อสู้
กับกองกำลังรักษาความปลอดภัยซาอุดีอาระเบีย
โดยสำนักข่าว ต่างประเทศ รายงา น ว่า ومهدد في كل لحظة.
กระบวนการพิจารณาคดีดังกล่าวเป็นไปอย่างรวดเร็ว
โดยที่ไม่มีสื่อมวลชนและกลุ่มสิทธิมนุษยชน

ส่งผลให้ผู้นับถือศาสนาอิสลามนิกายชีอะจำนวนมาก
ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการก่อเหตุประท้วงในซาอุดีอาระเบียและต่างประเทศ
เพื่อแสดงความไม่พอใจกับการตัดสินที่ไม่เป็นธรรม
สำหรับการประหารชีวิตเชคนิมอันนิมและนักโทษอีก สี่สิบหก คนอย่างกระทันหัน
ได้ทำให้องค์การระหว่างประเทศออกมาแสดงความกังวล

เนื่องจากกังวลว่าสถานการณ์จะยิ่งลุกลามบานปลาย
หลังชาวชีอะในหลายประเทศได้ออกมาเคลื่อนไหว
แสดงให้เห็นว่าทางการซาอุดีอาราเบีย
จงใจละเลยสิทธิมนุษยชนของผู้ถูกจับกุม
พร้อมทั้งระบุว่าการพิจารณาคดีของเช็คนิมอันนีม
เป็นเรื่องของการเมืองและไม่เป็นธรรม
ขณะที่ทางการซาอุดีอาราเบียออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหา
ว่าเลือกปฏิบัติต่อชาวมุสลิมนิกายชีอะ
ก่อนจะกล่าวโทษอิหร่านว่าเป็นฝ่ายปลุกปั่น
ที่ทำให้เกิดกระแสความโกรธแค้นเพิ่มยิ่งขึ้น
ทิตาภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน